อีกหนึ่งเรื่องค่ะจำได้ใช่ไหมคะที่เราเล่าไปเมื่อวานี้ที่ว่า
พนักงานส่งของเอกชนถูกผู้ชายทำทีเหมือนจะมาถามทาง
แต่สุดท้ายแล้วขี่รถไปจอดหน้ารถขนของแล้วก็วิ่งมายิงเขาที่ท้อง
ตอนนี้พนักงานคนนี้เนี่ยอาการยังสาหัสยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยนะคะ
เนี่ยคือเขากำลังขนของกำลังขนย้ายสิ่งของอยู่ที่ท้ายรถนะคะ
อันนี้เป็นภาพตอนเกิดเหตุนะคะที่เห็นคนร้ายเนี่ยขี่รถสวมหมวกกันน็อกมา
ทำทีเหมือนมาถามทางนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วคือตั้งใจมายิงเขา
ซึ่งตำรวจก็สืบจนรู้แล้วว่าเป็นสามคนพี่น้องยอดยิ่งแล้วก็ยัน
คนเจ็บชื่อในแม็กซ์จริงจริงเนี่ย คนที่เป็นเหมือนกับคู่กรณีโดยตรงของในแม็กซ์คนเจ็บเนี่ยนะคะ
นี่นี่ดูหูยิงเห็นชัดเจนมากคนยิงนี่คือยิ่งน้องคนกลางนะ
แต่คนที่เป็นคู่กรณีโดยตรงของในแม็กซ์คนเจ็บเนี่ยคือในยอดพี่ชายคนโต
ตำรวจเนี่ยไล่สืบสวนไปจนสุดท้ายไปจับตัวในยอดได้ที่บ้านไปจับตัวในยัน
นายยันนี่เป็นคนชี้เป้าแล้วเป็นคนหาปืนมาให้นายยิ่งเป็นคนยิง
ไปจับยอดกับยันพี่คนโตกับน้องคนเล็กได้ส่วนยิ่งเนี่ยหนีไป
แต่ล่าสุดจับได้ครบทั้งสามคนแล้วนะคะ ยอดยิ่งยันจับมือกันเข้าคุกเลยนะคะ
เบื้องต้น ทั้งสามคนบอกว่า ไม่ได้มีการวางแผนอะไรกันมาก่อนเลย
คือบังเอิญไปเจอแล้วจำได้ว่าคนนี้พี่ชายเคยเล่าให้ฟังว่าไปแย่งแฟน
เหรอคือเรื่องของเรื่องคือในยอดมีเมียอยู่แล้วก็เลิกกับเมีย
แล้วเมียในยอดก็ไปคบกับนายแม็กซ์ นายยอดก็มาตัดพ้อให้น้องๆทั้งสองคนฟังว่าเนี่ยนะ ครับ
พี่สะพ้ายพวกเองมันอย่างนั้นอย่างนี้ น้องก็แค้นใจแทนพี่ไงคะ
ไปก่อเหตุ เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจวางแผนอะไรไปก่อเหตุเลย
ขี่รถผ่านบังเอิญเจอแล้วจำได้ ก็เลยทำทีเข้าไปถามว่าใช่ไหม
ใช่แม็กซ์คนนี้ที่มันเป็นขวากน้ำหัวใจพี่ยอดของผมไหม
รู้ตัวว่าใช่ก็เลยก่อเหตุเลยวันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะคะ
สามจุดด้วยกันค่ะจุดแรกคือจุดที่เอาหมวกกันน็อกไปซ่อน
ยิ่งเนี่ยซ่อนหมวกกันน็อกเสร็จเนี่ยเขายังมีเวลานะคะคิงครับ
แวะเสพยาบ้า ฮะ อืมเอาหมวกกันน็อกซ่อนเสร็จปุ๊บแวะเสพยาบ้าแป๊บหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเอ็ดกิโลเมตรค่ะ หลังจากนั้นพาไปจุดที่สอง
จุดที่เผาเสื้อผ้าที่ถ้ำกระโหลกอยู่บนเทือกเขาภูพาน
ท้ายหมู่บ้านบ้านลาดกระเชอห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบห้ากิโลเมตร
โอ้โหเดินเท้าเข้าไปทุลักทุเลทีเดียวล่ะเพราะมันเป็นป่ารกชัดนะคะ
จากนั้นจุดที่สามคือจุดที่ซ่อนปืนเก้ามมไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุพร้อมกับเครื่องกระสุนปืน
อยู่ในซอกหินในป่าเดินเท้าต่อจากจุดเผาเสื้อเข้าไปอีกสองร้อยเมตรค่ะ
นายยิ่งบอกว่าปกติมาหาของป่าแถวนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็เลยรู้เส้นทาง
เสร็จแล้วก็มาซ่อนตัวที่นี่แหละสาเหตุที่ออกมามอบตัวเพราะอะไรรู้ไหมคะ

หิวค่ะ หิวข้าว มันไม่มีอะไรให้กินแล้วไงคะอยู่บนนี้อะ
ก็เลยต้องลงมา ตำรวจคุมตัวในยิ่งไปชี้จุดทำแผนที่เกิดเหตุ
ยิ่งก็ยังคงยืนยันบอกไม่ได้วางแผนจริงๆลองฟังเสียงเขานะคะ
การเขาเฮ็ดของผมเองไม่เคยบอกอย่างไม่ได้เถียงกับใครครับแม่ ครับคือผมผ่านมาเห็นพอดี แต่ว่าผมไม่รถคันนี้ครับรถคันนึง บ่ได้ตั้งใจมายิงแต่ว่าผ่านมาเห็น ครับผ่านมาเห็นเลยเอาเลยครับเพราะว่าแค้นในใจอยู่แล้วนะแค้นแท้อ้ายตัวนี้ แต่ว่าแค้นของเจ้าของก็มีครับ
แค้นแทนพี่ตำรวจก็ถามยอดพี่ชายคนโตที่อดีตภรรยามาคบกับคนเจ็บ
กับยันน้องชายคนเล็กที่เป็นคนหาปืนและชี้เป้าให้บอกตกลงวางแผนกันมาหรือเปล่า
สามคนพี่น้องเนี่ยยอดกับยันไม่พูดอะไรเลยนะคะ
บอกแค่ว่าเดี๋ยวขอให้การในชั้นศาลแต่ลืมไปหรือเปล่า
ว่าตั้งแต่ที่ตอนตำรวจไปจับเนี่ยตำรวจเขามีหลักฐานมัดตัวแน่นหนามากว่า
สามคนพี่น้องอะวางแผนกันมาเพราะมันมีแชท
มันมีแชทที่คุยกันแบบชัดเจนเลยนัดแนะกันอุ้ยไทม์ไลน์นี่พอไล่เรียงนี่เจอ
นี่ค่ะคุยกันแถมมีการหาปืนส่งรูปปืนให้ดูกันในไลน์ด้วย
อยู่ตรงนี้นะตรงนั้นนะซึ่งเช็คกันแล้วตรงกับจุดเกิดเหตุทุกอย่างเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วหลายคนก็มีคำถามว่าก็เข้าใจแหละว่าน้องรักพี่อะ
แต่ถึงขั้นต้องยอมฆ่าคนเพื่อพี่เลยเหรอ ยอมทิ้งอนาคตเพื่อพี่เลยเหรอ
ไม่แคร์ครอบครัวเลยเหรอ คุณเขาเข้าใจหัวอกพี่ชายดีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ เพราะยิ่งกับยันน้องคนกลางและน้องคนเล็ก
เข้าใจหัวอกกันเป็นอย่างดี โดนทิ้งเพราะอะไรนี่ต้องดูอีกทีด้วยนะ
อืม นี่หลังจากถูกตำรวจจับนายยัน อื
น้องคนเล็กสุดนะคะส่งข้อความไปหาอดีตภรรยาตอนสิบโมงห้าสิบแปดนาทีนะคะ
ส่งไปบอกว่ากินข้าวยังขอโทษที่เป็นแบบนี้นะ
รักเหมือนเดิมจะเก็บไว้ในใจตลอดไป
ขอบคุณทุกช่วงทุกเรื่องช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน
จับมือเข้าคุกนะคะสามคนพี่น้อง
ได้คุยกับอดีตภรรยาของนายยอดที่ปัจจุบันก็คือ
เป็นแฟนของในแม็กซ์คนเจ็บที่ถูกยิง
เธอก็เล่าบอกว่าที่พี่ต้องเลิกกับยอดเนี่ยนะ
เพราะว่ายอดมันเจ้าชู้มากเลยมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ไม่เคยมาช่วยพี่ดูแลลูกเลย
พี่เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ไม่เคยมาดูแล

พี่ก็เลยเลิกนี่เพิ่งมาคบกับแม็กซ์ได้สองเดือน
ยังไม่ทันจะได้อยู่กินกันเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรด้วยซ้ำ
ไม่คิดเลยว่ายอดจะมาทำแบบนี้
เสื้อเหลืองนี่คือยอดนะคะ ล่าสุดที่เขาบอกว่าเรามีชู้เขาบอกว่าเรามีชู้เพราะว่าเอามีชู้ยังไงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราไม่รักกันแล้วเราห่างกันแล้วชู้แหละมันค่าทะเบียนสมรสเขาบอกเงี้ยกฎหมาย กฎหมาย
เหมือนถูกตามพ่อก็เตือนแล้วบอกระวังตัวดีนะลูก
โดนจนได้ ตอนนี้อาการลูกยังทรงอยู่นะครับ
บอกยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยนี่ก็เพิ่งเข้าห้องผ่าตัดไปอีก
ก็ยอมรับว่าลูกพ่อก็เจ้าชู้เหมือนกันนะแต่ลูกพ่อก็ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวกับใคร
ขยันทำงานเป็นเสาหลักของบ้านหาเงินเลี้ยงลูก
แล้วก็รักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งอีกก็เคราะห์ดีแหละที่ลูกพ่อณตอนนี้ยังมีลมหายใจอยู่อะ
เห็นว่าฝั่งผู้ก่อเหตุก็มีลูกมีหลานเหมือนกันนี่แม่มีลูกมีหลานเป็นพ่อคนแล้วเนี่ย
น่าจะคิดให้มากกว่านี้นะไม่น่าใช้อารมณ์ชั่ววูบเลย
วันนี้เจอกับป้าออนค่ะป้าออนเป็นแม่ของสามพี่น้องยอดยิ่งยัน
ป้าออนไม่ได้มาคนเดียวนะคะกระเตงหลานสามสี่คนมาหาพ่อค่ะ
คนพี่น้อง มีลูก แปดคนค่ะ เด็กยังเล็กอยู่เลยอะ โอ้โห อ๋อสาม
คนพี่น้องนี้เขามีลูกรวมกันทั้งหมดแปดคน
แล้วตอนนี้เหลือป้าออนเลี้ยงคนเดียวอะ

ที่ว่าเป็นคนชี้เป้าแล้วหาปืนมาให้นะ

ยิ่งลูกคนกลางมือปืน

ส่วนอีกหนึ่งหนึ่งคือลูกยอดอะ

แม่บอกเออ คนโตลูกของลูกของยอดเนี่ย
พอดีตากับยายเขาเอาไปเลี้ยง
ตอนนี้อยู่ที่แม่น่ะเจ็ดคนถ้วน
แม่บอกแม่ก็เห็นใจลูกนะที่โดนเมียทิ้ง
ก่อนหน้านี้ไอ้เจ้ายิ่งมือยิงเนี่ยก็เคยคิดสั้นจะกินยาตายแต่ก็ช่วยไว้ได้ทัน
ที่ผ่านมายิ่งก็รับจ้างกรีดยางเลี้ยงลูก
ส่วนยอดกับยานก็ขับรถส่งน้ำแข็งหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน
นี่ถ้ามันสามคนจับมือกันติดคุกเนี่ย ป้าไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน
เนี่ยทำอะไรไม่คิดถึงครอบครัวตัวเองไม่คิดคิดแต่หน้า

คุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบหกปีแล้วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองสกลนครรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับสามพี่น้องแล้ว
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าโดยเจตนา